อันนี้ตำรวจก็ต้องจับให้ได้จากกรุงเทพมาดูสมุทรปราการคล้ายกันเลยพี่เบิร์ต

ทั้งปืนทั้งระเบิด

นี่ค่ะนี่นะคะมาแล้วค่ะ

เสื้อขาวมากันสี่คนรถสามคัน
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมามากันสองคนค่ะ

แล้วรู้ไหมคะจุดเกิดเหตุคือหน้าวัดเขต
ทานมาแล้วมาแล้ว อันนั้นแหละปลาระเบิด โอ้โหนี่วิ่งข้ามถนน
มาแล้ว ปลาระเบิดมาแล้วเห็นไหม แล้วนี่กลางวันแสกอะค่ะ

ยิงกลาดเข้าไปในอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาอยู่ฝั่งขวามือค่ะ
ช่างกลเปิดศึกไล่ยิงปาระเบิด
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าวัดพญาปราปัจจามิตรถนน
นครเขื่อนขันอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
คุณผู้ชมเห็นแล้วในกล้องวงจรปิดมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่นี่คือหน้าเขตอภัยธาน
หน้าเขตวัดดูอีกมุมหนึ่งนะคะ
โอ้นี่นี่ได้ยินไหมได้ยินไหม
โอ้โห เสียงปืนอะ โอ้โห
แล้วนี่ถ่ายมาจากร้านค้าด้วยนะร้านอาหาร
ค่ะ เนี่ย

ฝ่ายเสื้อขาวเนี่ยมากันสี่คนค่ะแล้วเห็นไหมเห็นไหม
เหมือนวิ่งหนีระเบิดหรือว่าเสียงปืนนะคะ
ส่วนอีกฝ่ายมากันสองคนเสื้อน้ำเงินกับเสื้อแดง
หมวกกันน็อกมานี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
ขี่รถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินซ้อนกันมา
วัยรุ่นทั้งสองคนเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซคันนี้
วนเวียนอยู่หน้าวัดก่อนที่จะหยุดกลางถนนแบบนี้
แล้วจุดจอดดูสิคะจอดกลางถนน
เหิมเกลิมไม่อุกอาจก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแล้วนะคะ

ชักปืนออกมาคนละกระบอก
แล้วผู้ชายสวมเสื้อแดงก็ควักระเบิด

ปลาใส่วัยรุ่นทั้งสี่คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่
แล้วก็ยิงปืนใส่ไล่หลังไปอีกสองนัดค่ะ

ชาวบ้านอยู่แถวนั้นเขาก็ตกใจวิ่งหนีกันอลละมานเลยนะคะ
บกระสุนปืนหลบคมระเบิด
หลังก่อเหตุต่างฝ่ายต่างแยกย้ายหนีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้

เอาแต่เช้าเลยสดร้อนเลยนะคะ
ตำรวจสพพระประแดงพื้นที่รับผิดชอบบอกว่า
เพิกเฉยนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้จัดกำลังชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานสอบถามข้อมูลจากคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบอะไรบ้าง

เป็นระเบิดที่ทำเองนี่ค่ะเห็นไหม
เป็นพลาสติกพันด้วยเทปพันสายไฟสีดำ
ตกอยู่ที่พื้นถนนตรงทางม้าลาย
นอกจากนี้ยังมีเขม่าวดินปืนถึง
รวมถึงเศษหินเมล็ดข้าวสารเศษแก้วตกอยู่เกลือนเลยนะคะ
ตำรวจก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ

วัยรุ่นชุดสีขาวที่มากันสี่คนเป็นใคร
ก็คือเรียนอยู่ที่สถาบันการศึกษาในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนั่นแหละ
กำลังจะไปเรียนตอนเช้าบังเอิญไปเจอ
คู่กรณีซึ่งไม่ได้รู้จักกันเลยนะคะ
ทั้งสองฝ่ายไม่รู้จักกันมาก่อนและปรากฏว่า

พอมาถึงหน้าวัดค่ะยิงปืนใส่กันระเบิดปลาใส่

ไม่รู้จักกันแต่ไล่กันมา
ยิงปืนใส่กันปาระเบิดใส่กัน

เช้ามาแทนที่จะไปเรียนดันจะ

ใช่นี่นี่ปืนชัดเลยอะ